เกิดขึ้นที่ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะ
พ่อแม่คู่หนึ่งพาลูกอายุสิบสองขวบนะไปแจ้งความ

จับพระเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ให้หน่อย
ล่อลวงลูกสาวดิฉันไปข่มขืนค่ะ
และข่มขืนตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วมาจนถึงวันนี้ สี่ห้าครั้งแล้ว
นายสมชายพร้อมพันรยาและลูกสาวอายุสิบสองขวบ

พาทั้งหมดเลยไปกันทั้งครอบครัวเลยไปแจ้งความกับพันตำรวจตรีสามารถ
พึ่งภัยศาลสารวัตรสอบสวนสภศรีสัชนาลัยค่ะ
สิ่งที่แจ้งความบอกว่าลูกสาวถูกพระสองเมืองอายุสี่สิบเจ็ดปี
ตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสแห่งหนึ่งในหมู่บ้าน
ล่อลวงไปกระทำชำราวหลายครั้งตั้งแต่ปลายเดือนที่ผ่านมา
ผู้ปกครองไม่ทราบมาก่อนและเรื่องมาแดงตอนไหนมาแดงเมื่อ
มีอยู่วันหนึ่งผ่านมาไม่นานค่ะสี่ทุ่ม
ขณะที่ทุกคนหลับกันไปแล้วโทรศัพท์มือถือลูกสาวมันดังขึ้นมาค่ะ
แม่ก็หยิบมารับสายรับสายปุ๊บ ปลายสายยังไม่ทันได้ฟังเลยเป็นเสียงใครอะ
ชักชวนแล้วแต่บอกเป็นเสียงผู้ชายนะชักชวนแล้วชักชวน
มาหาสิมาหาในวัดหลังจากนั้นค่ะแม่ตกใจนะก็วางสายไปเลย
กระทั่งรุ่งเช้าค่ะแม่เอาเรื่องนี้มาคุยกับพ่อ
แล้วก็เรียกลูกสาวมาสอบถามคาดคันเอาความจริง
ลูกยอมรับว่าพระรูปดังกล่าว ข่มขืนจริงตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน
ช่วงไหนล่ะช่วงที่เข้าไปช่วยงานวัดและถูกพระรูปดังกล่าว
ล่อลวงเข้าไปในกุฏิใช้กำลังปลุกปลั่งสำเร็จความไคร่
พร้อมกับข่มขู่อย่าเอาเรื่องไปบอกใคร ต่อมาค่ะ
พระยังโทรมาข่มขู่แล้วก็ยังเรียกไปข่มขืนอีกสี่ถึงห้าครั้ง
จากในกุฏิวัดแล้วนะไปที่สวนผลไม้ด้วย
ไปที่ป่าท้ายหมู่บ้านด้วยตำรวจได้รับการแจ้งความแบบนี้

นิมนต์พระสองเมืองมาสอบปากคำพระสองเมืองรับสารภาพด้วยอะ
ว่ากระทำผิดจริง รออะไรล่ะคะศึกสิคะ
เป็นคารวาสแล้วควบคุมตัวดำเนินคดีในข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
พรากผู้เยาว์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีจากบีดามันดาเพื่อการอนาจารย์
จากนั้นพาเด็กผู้เสียหายไปที่จุดเกิดเหตุไปตรวจร่างกายเพิ่มเติมด้วย
ใช้เป็นหลักฐานดำเนินคดีต่อไปค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ
แม้ว่าลูกคุณจะโตแล้วเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้เราพูดว่าเด็กเล็ก
ให้คลาดสายตาโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงหลังจากนี้
อย่าให้คลาดสายตาเช่นเดียวกัน ใช่ค่ะคุณผู้ชมเราเห็นข่าว
แบบนี้เราก็ละเอียดใจนะรู้สึกเศร้าใจกับสังคม